โอ้โหมัวแต่มองมัวแต่มอง
ปลาอยากได้ปลามากทำยังไงดี

โอ้โห เสียเชิงแมวหมด

เจ้าของเขาตกปลาได้ใช่ไหมอุ้ย นี่ โดดลงไปเลย จ๋อมเลย คือมัวแต่จ้องปลาไง มี

จะลงไปโชว์ของ โอ้โหโชว์อะไร
เจ้าของตกได้ใช่ไหมเดี๋ยวผม

จับปลาให้ดู เฮ้ยแต่ถ้าจะจับปลา

ไม่ใช่อย่างนี้ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยมาพูดพูดพูดตอนที่แบบเป็นไร วันนี้คนโดนเยอะนะคุณชนะ
ชื่ออะไรเหรอ ชื่อชื่อ มันมีชื่อ

ที่อุตส่าห์เอาคลิปนี้สนุกมาให้ดู

โอ๊ย เจ้ามี่ผ่านไป น้องมี่เก่ง